มีอันหนึ่งที่เราเชื่อเราเชื่อว่าแฟนเพลงของคุณแม่ ยังรักแล้วก็ยังเป็นกำลังใจ
ยังดูแลเพชรอยู่ห่างๆคอยเฉง้ออย่างน้อยเราคนหนึ่ง
คอยเฉง้อดูว่าเด็กคนนี้เป็นยังไงอ๋อตอนนี้เขาเจอประสบการณ์ชีวิตแบบ

พอมาเจอเรื่องนี้อ๋อนี่กำลังเจอบททดสอบแบบนี้
เราอยากรู้ว่าแต่ละขั้นตอนของชีวิตเพชรผ่านมาได้ยังไง
เดี๋ยวอันนี้หลาย ๆ คนอาจจะเฝ้ามองแล้วก็เป็นกำลังใจให้
ป๋าสวัสดี ค่ะสวัสดี ค่ะ ป๋าป๋าพี่ปุ้มเช็คเช็คดวงให้ลูกไหม ป๋ามาด้วยครับ ป๋า สวัสดีครับ ครับ สวัสดีฮะ

อะฮะ หลังจากวันแรกที่ออกไปกลับมาที่เจอกัน

พูดกันค่ะแต่พูดกันไม่รู้เรื่อง

ในวัยที่เขาแบบต้องเจออะไรมากมาย
อาจจะตัดสินใจถูกๆผิดๆไป

เพชรเกิดวันที่เก้ามีนาคม

ตามหลักโหรศาสตร์ถือว่าเป็นยังเป็นอาทิตย์อยู่นะ
เพชรเพราะฉะนั้นตามพื้นดวงชะตาเพชรเนี่ยเกิด
ราศีและลักษณะอยู่ราศีกุม
ราศีคือช่วงของวันที่เกิดกับลักษณะจุดเกิด

งั้นแสดงว่าเขาทั้งลักษณะ และราศีอยู่กุม

ถือว่าเป็นคนเกิดราศีกุมดาวอาทิตย์กุมจุดเกิด

เมื่อเพชรเกิดวันอาทิตย์

จะเป็นคนแก่เกินวัยคิดเกินผู้ใหญ่
มาตั้งแต่รู้ความ
จะคิดจะเป็นผู้ใหญ่หรืออยากเป็นผู้ใหญ่
อยากออกไปจากสิ่งที่เป็นอยู่ในสิ่งที่เป็น

อยากเป็นไปในสิ่งเพราะราศีกุมเป็นราศีอิสระ

เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ที่เป็นไปและเกิดขึ้น
มันคือเป็นการเรียนรู้ชีวิต

เขาเรียกตนุกระดุมพระตีความได้สองอย่าง
หนึ่งเกิดท่ามกลางกองเงินกองทอง
และสมบัติบางประการไม่ว่าจะเป็น

หรืออาจจะเป็นผลงานต่างมากมาย

สร้างฐานะด้วยตัวเองไม่ใช่ใคร

ไม่ใช่เมียเด็กหรือใครทั้งสิ้น

สมบัติที่จะเกิดขึ้นจากนี้เป็นต้นไป
หนึ่งสมบัติเดิมของพ่อแม่ที่มีอยู่

ไม่ว่าจะเป็น สมบัติในเชิงวรรณกรรม

สองสร้างต่อยอดได้

ดาวพระฤษฎีเป็นเกษตราธิบดีแปลว่า

ราหูมันแปลว่าความมืดมนต์
ราหูมันแปลว่ากิเลสตันหา

เป็นดาวประจำตัวแต่ดาวประจำตัวของเพชร

เพราะฉะนั้นไม่ว่าเพชรจะนอกทาง

สุดท้ายเพชรต้องกลับมาสู่จุดที่ดี

แต่ตอบ แฟนรายการทั่วฟ้าเมืองไทย

ผ่านเพชรไม่ผิดพลาดหรอกครับ

เพชรจะเป็นคนที่ดี
ในสังคมนี้ในประเทศนี้แน่นอน

ข้อที่หนึ่งคนเกิดในสามราศีคือพิจิก ราศีกุม ราศีมีน
ในสามราศีนี้จากสถิติที่ผมได้เก็บสะสมมาเกือบยี่สิบสี่ปี
ในการเป็นโหนอาชีพเนี่ยมักจะพัดพราก พ่อแม่ตายจาก
หรือไม่ได้อยู่ด้วยกัน เป็นส่วนใหญ่ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง
ข้อที่สอง คุณแม่คือคุณพุ่มพวงเนี่ย เกิดวันที่
สิงหาคมสองพันร้อยสี่ ตามข้อมูลที่ได้มาเวลาก็ปกปิด
แก่ดวงชะตาเพชรครับ แปลว่าดวงชะตานี้เกิดมามักจะไม่ได้ทันเห็น
และเรียนรู้เท่าทันในชีวิต มันเป็นดวงชะตาพัดพรากกับแม่

ต้องถามพ่อปกติเคยเอาดวงไปเช็คไหมฮะ
ว่าเป็นดวงเป็นคู่อลิกับแม่เขา

ตอนนั้นไม่ได้เช็คว่าเป็นคู่อริกับแม่เขา

ตอนนั้นเช็คเพื่อว่าทำไมลูกถึงได้

เหตุการณ์ในชีวิตแบบนี้ครับ

คำตอบที่ได้คืออะไรฮะตอนนั้น

หนึ่งเป็นกรรมเก่าของเขา อื

ถือว่าดวงของแม่
ถือว่าเป็นอริกับลูก เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ

มันแปลว่าที่ที่คุณพ่อพูดถูกแล้ว

มรณะแปลว่าการพัดพราก อืม

มันไม่ใช่แปลว่าเป็นศัตรูกันนะ
มันเป็นกรรมเก่าที่ผูกกันมา
สืบทอดจากรุ่นหนึ่งสู่รุ่นหนึ่ง

พ่อแม่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาก็มีคนบางคนเกิดมาแล้วพ่ออยู่แม่ตายก็มี
คนคนเกิดมาแล้วพ่อแม่ แยกทางกันก็มี มันมีเหตุปัจจัยของกรรมนี่คือความหมาย ค่ะ
มันไม่ใช่แปลว่าแม่เป็นอลิแต่เดี๋ยวคำทางโหรศาสตร์เนี่ยคือคำนี้
เขาใช้คำนี้แต่ว่าเราตีความเป็นอีกแบบหนึ่ง ราศีไหนในปีนี้ฮะต้องระวัง
อย่างมากที่จะมีปัญหาในครอบครัวจะมีเรื่องเล็กน้อยจะทำจาก
เรื่องน้อยให้กลายเป็นเรื่องมาก
ผมจำได้ว่าราวๆประมาณกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบนะ ดาวเสาร์ยก
เข้าราศีสิงศ์เล็งคนเกิดราศีกุม เพชรอยู่ราศีกุมเขามีปัญหา
ครอบครัว เสาเพ่งเล็กลักแล้วอสุราภูมิเมนอัสดาวไว้จันเป็น
สิบเอ็ดแก่ราหูเล่าโทษแท้ประเหินหิน มันมีความทุกข์หาอื่น
ใดอันหมื่นแสนที่จะเข้าใจตัวเราและตัวครอบครัวเราได้
เช่นเดียวกันในพศนี้ ดาวเสาโคจรเข้าราศีพิจิกเล็งคน
เกิดราศีพฤศพแน่นอนพิจิกโดนประปรายพฤศพโดนหนัก
ไปจนถึงปีสองร้อยหกสิบเสาทับลักษณ์ทับพิจิกทับลักษณ์ทับจันทร์จับ

เวลาอยู่กับแม่บ้าง ได้ไหม คุณแม่ เสียตอนน้องเพชร ห้าขวบ นะลูก ห้า ขวบครับ

ตอน สามสี่ ขวบก็เริ่มจำความแล้วครับ อื

คุณแม่เป็นคนที่ทำงานดึกใช่ไหมครับ

แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับป๊าอยู่หลังเวทีอะไรอย่างนี้

ก็เวลาเราตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บเวลาผมต้องไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้ครับ
ก็จะเห็นคุณแม่ นอนอยู่นะครับ
แล้วป๊าก็จะเป็นคนที่ไปส่งผมไปโรงเรียนนะครับ
ก็ให้ผมไปหอมแก้มคุณแม่ก่อนไปโรงเรียนนะอะไร เงี้ยครับ เออ เออ

ในช่วงที่เราสูญเสียคุณแม่ไป
เรารู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต
กับเด็กวัยห้าขวบเราเข้าใจว่าอะไร

คือผมเข้าใจครับว่า
ว่าคุณแม่คือแบบเสียไปแล้ว

แต่รู้ว่าคือป๊าก็บอกตลอดว่า

ผมก็จำได้ว่าติดติดอยู่ในสมองว่า

เข้าใจแบบวัยวัยห้าขวบของเรา
โหยหาไหมอยากอยากอยากได้แม่กลับมา
แต่มันมีมันมีบางบาง feel กับบางอารมณ์ครับ
ที่คือหนังเรื่องนี้
ผมกับป๊ากับมะม้าเคยนอนดูด้วยกัน

ดูไปดูไปบางทีผมก็ร้องไห้ม้าอยู่ไหน อ๋อ

ดวงนี้โดนของหรือไม่
เคยสงสัยแล้วไปถามพ่อตรงๆบ้างไหม

คำถามที่คุณถามพ่อคุณตอนนั้นคือ

หรือ แค่แกล้งเกลี่ยเสีย

อย่าว่าแต่ประชาชนมองเลยครับ
ผมเองยังไม่ไว้ใจลูก
เหตุผล ที่ออกจากบ้านจริงๆคืออะไร ถามอะไร อะไร ที่ทำให้คิดรู้อะไร